เจ้าของรถยนต์ที่จอดรถขวางทางของดาราชื่อดังนะครับได้เปิดใจกับทีมข่าวโทรทัศน์ทีวีนะครับ
โดยยอมรับผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่าเพิ่งออกรถมาได้ไม่ถึงสองสัปดาห์
ยังไม่รู้ระบบเรื่องการจอดรถเกียร์ว่างนะครับ
ขณะที่ฝั่งของภรรยาของดาราชื่อดังนั้นยืนยันว่าไม่ได้เขียนข้อความในการต่อว่าอีกฝั่งหนึ่งแต่อย่างใด
เจาะประเด็นจากคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียครับ
ออกมาว่าอ้าวรถคุณเองเหรอ รถคุณเองเหรอคุณ คุณจอดใส่เบรกมือได้ไงหรือ ฉันต้องให้นมลูกอะไรประมาณนี้ครับแล้วผมก็รีบขอโทษเขา วันนี้คู่กรณีของนาวินต้าได้ออกมาชี้แจงต่อสังคมว่าได้ขอโทษขอโพยฝั่งหนุ่มนาวินต้าไปแล้ว
และรับผิดถึงความรู้เท่าไม่ถึงการเกี่ยวกับกรณีการจอดรถปิดตาย
ครอบครัวดารานุ่มไม่สามารถเลื่อนรถออกจากช่องจอดที่ชายหาดบางแสนได้
และต้องเสียเวลากับการตามตัวนานมากกว่า สามสิบ นาที
ซึ่งเวลาต่อมานาวินต้าออกมาให้ข้อมูลว่า
วันนั้นเขาเสียเวลาในการรอนานมากกว่า สอง ชั่วโมง
เหตุการณ์ดังกล่าวแม้จะผ่านมาแล้วสองวัน
แต่กระแสในโลกออนไลน์ยังคงพูดถึงเหตุการณ์นี้เป็นอย่างมาก
โดยคอมเมนต์ร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ต่อว่าไปที่คู่กรณีของหนุ่มนาวินต้า
ที่จอดรถไม่เหมาะสมจนทำให้ผู้อื่นต้องเดือดร้อน
วันนี้ทางหนุ่มคู่กรณีที่ขับรถมาจอดขวางออกมายอมรับผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น
และตัวเขาไม่ได้จงใจที่จะจอดรถดึงเบรกมือ
และใส่ตำแหน่งเกียร์ไปที่ตัว P
แต่เป็นเพราะรถคันนี้เป็นรถใหม่ของบ้าน
ที่เพิ่งออกมาไม่ถึงสองสัปดาห์
จึงไม่รู้ว่าระบบการใส่เกียร์ว่างนั้นทำยังไง
เราอะลองใส่เกียร์พีแล้วลองออกมาแล้วลองล็อกรถ แล้วมันล็อกไม่มันล็อกไม่ได้ ก็เลย

N คือเกียร์ว่างแล้วก็ล็อกรถไม่ได้
แล้วเราไม่คือเอาง่ายคือผิดตรงที่ว่าเราไม่รู้ระบบของรถดีอะไรอย่างนี้ค่ะ

ซึ่งดาราท่านนั้นมา ตามหาประกาศรถว่าเจ้าของรถ
แต่ที่หนูได้ยินแล้วก็พวกระแวกนั้นที่เขาตามหา
เขาพูดว่าฮอนด้าซิตี้ทะเบียน
แล้วก็เออไม่ใช่ของเรา
ส่วนประเด็นการโพสต์ข้อความตามหาเจ้าของจดหมายด่าทอบุพการีนั้น
ต้องการสอบถามกลับไปที่ฝั่งนาวินต้าว่าในเมื่อขอโทษทุกอย่างแล้วทำไม
เขียนข้อความต่างนานาไว้ที่รถ
และตนมั่นใจว่าลายมือทั้งบนรถและในกระดาษนั้น
เป็นลายมือของน้ำหวานภรรยาของหนุ่มนาวินต้า
เพราะป้าที่ขายของตรงบริเวณชายหาดบางแสนยืนยันว่าเห็นทุกการกระทำ
ผมจอดรถขวางจริงอันนี้ผมผิดจริง
ผมผิดเต็มอันนี้ผมรู้แต่ว่า ผมโมโห
แล้วป้าคนนั้นเขาก็เดินออกมาหาหนู

หนูก็เลยบอกไปว่าเนี่ยเขียนแบบเนี้ย

เขาบอกว่าใช่เป็นคนเขียน

ก็ยังมีคนยังมีคนแบบว่าพยายามแบบ

ประมาณเนี้ยหนูก็เลยบอกว่าสรุปป้าเห็น
จริงใช่ไหมหนูก็บอกงั้นหนูขอถ่ายรูปป้าหน่อย เพื่อแบบว่า ยืนยันอะว่าเป็นเขาอะไรอย่างเงี้ย
กระแสร้อนละอุได้ชักนำมาสู่การปะทะคารมกันในโลกออนไลน์
น้ำหวานภรรยาของนาวินต้า
ออกมาชี้แจงผ่านอินสตราแกรมส่วนตัว
เมื่อช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาว่า
ตัวเขาไม่ได้เขียนข้อความใดทั้งสิ้น
และไม่จำเป็นต้องแสดงกริยาดังกล่าวที่ไม่เหมาะสมเช่นนี้
โดยครอบครัวฝั่งนาวินต้ามองว่าเหตุการณ์นี้ฝั่งคู่กรณี

หนำซ้ำหลังกลับจากเกิดเหตุการณ์ ฝั่งคู่กรณียังกลับมาโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว และติดแฮชแท็กนวต ที่จงใจต้องการจะทำให้ฝั่งนาวินต้า

เปิดใจทั้งสองฝ่ายเท่ากับว่ายังคงหาข้อสรุปไม่ได้
และยังคงไม่มีการเจรจาใดต่อกัน
แต่วันนี้ฝั่งคู่กรณีดารานุ่ม
สำนึกผิดและตัดสินใจลบโพสต์ออกจากโซเชียล
เพื่อจบปัญหากับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด
และขอให้เหตุการณ์นี้เป็นสิ่งที่รู้เท่าไม่ถึงการ แต่ฝั่งครอบครัวนาวินต้าจะยังคงไม่ขอสรุปเรื่องใดๆทั้งสิ้นในตอนนี้ เพราะล่าสุดได้มอบหมายให้ทนายความดำเนินการตามความ
ว่าจะยอมความหรือฟ้องกลับฐานทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน